เราพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมครับ
เกมคู่ระหว่างเมืองทองกับเชียงใหม่เกิดจังหวะปัญหานะครับที่ผู้ตัดสินนั้นอาจจะมีการตัดสินผิดพลาด
แล้วเมืองทองก็ทำเรื่องร้องเรียนไปล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ตัดสินท่านนั้นเนี่ยถูกแบนย้อนหลังเนี่ยสองเดือนนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมแล้วนะครับ เกมไทยลีกที่เมืองทองบุกไปเสมอเชียงใหม่ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ
เมืองทองก็ทำเรื่องร้องเรียนการทำหน้าที่ สอง เหตุการณ์นะครับของวรินทร์ศัสดีผู้ตัดสินที่หนึ่งในเกมนั้นนะครับ
เคสแรกก็คือไม่เป่าให้จุดโทษจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยครับถูกวันใหม่เศรษฐนันดึงเสื้อ แบบชัดเจนนะครับ
แต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ได้จุดโทษในเกม คณะกรรมการก็ดูย้อนหลังแล้วครับมีคลิปหลักฐานส่งไป จากการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
แล้วก็คลิปจังหวะนี้ของที่เมืองทองถ่ายเองด้วย ก็เลยตัดสินนะครับลงความเห็นว่าวรินทร์ตัดสินไม่ถูกต้องนะครับ
มีมติให้ลงโทษด้วยการห้ามทำหน้าที่ สอง เดือนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนครับ
ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องการเป่านกหวีดก่อนหมดเวลาในช่วงครึ่งหลังครับ
คณะกรรมการก็ตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคเรื่องเวลาที่โชว์บนสกอร์บอร์ดซึ่งขาดไป หนึ่ง นาที สิบ วินาทีครับ
แต่เมื่อจับเวลาจากบันทึกการแข่งขันนะครับ ปรากฏว่าเวลาถูกต้องไม่ได้เป่าจบเกมก่อนเวลา
จึงมีมติเป็นเอกฉันว่ากรณีนี้ไม่มีความผิดนะครับ
กุญสือชาวเซอร์เบียเรียบร้อยแล้วครับโดย ลีตอฟสกี้นั้นเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลนี้
ซึ่งเป็นกุญสือต่างชาติคนแรกของสโมสรแต่ว่าผลงานนั้นไม่เป็นไปตามเป้า
ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบสาม คะแนนครับห่างจากโซนตกชั้น เพียงลูกได้เสียเท่านั้นนะครับ
รวมถึงตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการไปแล้วด้วย
สุโขทัยนั้นก็จะให้ยานวิทย์นะครับยานวิทย์คันธราชที่ใกล้จบโปรไลเซ็นต์
เป็นโค้ชรักษาการโดยมีโค้ชเบ๊ไพโรธบวรวัฒนดิหลก
ที่มีประสบการณ์ในการพาหลายทีมรอดจากการตกชั้นแล้วก็โค้ชจุ่น
อนุรักษ์ศรีเกิดที่เพิ่งจะลาออกจากอายุทยายูเนเต็ดทีมในไทยลีกสอง
เป็นตัวเต็งกุญสือใหม่ทั้งสองคนครับ ส่วนธนีการแดงดาแล้วก็ณัฐการชินวงศ์ครับ
ก็เตรียมตัวเดินทางไปเล่นให้กับสโมสรยูนานเหิงจุ้นเป่ยเหลียนทีมในศึกฟุตบอลลีกวันนะครับ
หลังจากที่มีการเซ็นสัญญากับทีมและจัดการเอกสารรวมถึงวีซ่าเป็นที่เรียบร้อย
ทั้งสองคนก็จะเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ